แล้วถ้ามันเข้าตัวล่ะมันจะทำยังไงแบบนี้

ที่โต๊ะทำงานติดผนังตรงนี้นะครับ

ดูลูกศรที่เรานี่ครับพุ่งมาแล้ว

เกือบจะมาสะกิดเอวอยู่แล้วดอม
พอหันไปเห็นเป็นเหล็กยาวกว่าสามสิบเซนติเมตรครับ
โผล่มาเธอตกใจครับรีบถอยเก้าอี้หนี
รอดมาได้อย่างหุดหวิดนะฮะ

ผู้โพสต์บอกว่าเจ้าของอาคารที่อยู่ติดกันมีการต่อเติม
ทุบผนังตึก นะฮะคาดว่าผู้รับเหมาเข้าใจ
น่าจะไม่ทันได้ระวังจนเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ขณะที่ชาวเน็ตบอกว่าแบบนี้แจ้งความกับตำรวจได้นะ
ถือว่าอันตรายจริงนะนะฮะ เออน่าหวัดเสียวมากนะครับ